คุณผู้ชมตามหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยของเรา
ไปงานโชว์ตัวกันหน่อยไปแสดงกันหน่อยกันที่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชม
แต่ก่อนที่จะเริ่มโชว์ตัวเนี่ยนะเขามีการมูเตลูกัน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะคือก่อนที่จะทำการแสดงโชว์ให้แฟนได้รับชมเนี่ย
บอสบอยเขาก็ขอเอาเลิกเอาชัยด้วยการนำทีมงานพระเอกนางเอกของวงหมอลำใจเกินร้อย
เกือบยี่สิบชีวิตคุณผู้ชมดูภาพสิ พิทำพิธีขอพรต่อหน้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาวที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้ทำการแสดงลุล่วงผ่านไปด้วยดี
แล้วก็ขอพรให้กับทุกคนประสบความสำเร็จด้วยแหมเผื่อแผ่เลยนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาวแห่งนี้เนี่ยเขาจัดมายาวนานมาก
ถึงเจ็ดสิบสองปีย้ำอีกครั้งนะว่างานนี้จัดมาถึงเจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสองสองเจ็ดว่าไงเพื่อน
เราเราจะเพิ่มไปเป็นเจ็ดสามเพราะมันคล้องจองกับข่าวแรก

คุณผู้ชมค่ะซึ่งก็มีประชาชนเนี่ยแหละค่ะโอ้โหมาร่วมดูขบวนกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นก็ฟ้อนรำพร้อมกับถวายเสียงต่อนะคะ
คุณผู้ชมภาพสวยงามมากนะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่รอบก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละ
เขาแห่มาให้กำลังใจนะคะหมอลำคณะใจเกินร้อยกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
และวันนี้นะคะคณะหมอลำใจเกินร้อยก็ยังคงทำการแสดงต่อ
ที่บ้านเนินใหม่จังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งวัน
เอาล่ะวันนี้ใครที่อยู่แถวนั้นอยากจะไปชมการแสดงสดก็เรียนเชิญไปกันได้เลยนะคะ
นี่แค่มูเตลูนะแค่เป็นการไหว้ขอพรให้ทุกอย่างลาบลื่นไปได้ด้วยดี
ยังคึกคื้นขนาดนี้เนาะ ใช่แล้วค่ะ